ที่บุรีรำครับผู้ชายคนนี้เลิกกับเมียได้แล้วประมาณสักสองเดือน
วันดีคืนดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านของเมียเก่าครับ

กำลังให้ผู้ชายเพื่อนบ้านมาประกอบเตียงให้
เขาคิดเลยเฮ้ยนี่ถึงขั้นประกอบเตียงอยู่กินด้วยกันเลยเหรอเนี่ย
เพื่อนบ้านคนนั้นคือเป็นชู้กับเมียเก่าฉันใช่ไหม

ไปลากเมียออกมานะมิ้นคุณผู้ชมแล้วเอาอีโต้ฟันหัว
ฟันหัวเสร็จปั๊บเนี่ยสักพักหนึ่งเอาน้ำอะไรบางอย่างสาดเข้าไปที่หน้าของเมีย
แล้วเธอปวดแสบปวดร้อน คาดว่าเป็นน้ำกรดฮะ โอ้ย
ต้องพาตัวส่งโรงพยาบาลครับคนเจ็บชื่อว่านางสาวเขียวครับ
อายุห้าสิบหกปีแล้วขอความช่วยเหลือเลยตอนที่ไปเจอเจอเนี่ย
เอาเข็นเตียงเข้าโรงพยาบาลครับถูกฟันที่หัวแผลฉกรรจ์
แล้วตาซ้ายลืมแทบไม่ได้ฮะเสื้อผ้านี่ก็มีรอยพลุนเลยอะ
ถูกทำร้ายร่างกายแล้วมีอาการปวดแสบปวดร้อนด้วย
เธอเจอเจอกับเหตุการณ์นี้ที่ไม่คาดคิดและไม่ทันตั้งตัวครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้นางสาวเขียวบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าในหนุ่มหรือว่านายจำรัฐอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นอดีตสามีครับ
แต่ว่าเลิกกันแล้วนะเลิกกันไป ประมาณสองเดือนก่อนอืม
เพราะว่าอะไรที่เกิดเรื่องแบบนี้สงสัยว่าอดีตสามีคงจะหึงครับ
ไหว้วานให้นายประจวบอายุห้าสิบแปดซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
นายประจวบนี่เป็นเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายที่เข้ามาช่วยประกอบเตียงนอนให้ใหม่ค่ะ
จังหวะที่นายประจวบเป็นเพื่อนบ้านกำลังประกอบเตียงนอน
เธอเองก็คอยช่วยยืนดูเนี่ย ภาพที่อดีตสามีขี่รถผ่านมาเห็น
และคิดไปเองเฮ้ยนี่กำลังเป็นชู้กันใช่ไหมเนี่ย

เธอเล่าบอกว่าอดีตสามีเนี่ยนะฮะถือมีดเข้ามาแล้วบอกว่า
ขึ้นมึงขึ้นกูแบบนี้นะฮะมึงทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
จากนั้นครับดึงแขนเธอออกไปจากบ้านแล้วเอาอีโต้ฟันฉับเข้าไปที่หัวหนึ่งครั้ง
แผลเวอะเลย ตอนนั้นเธอเจ็บมากเอามือกุมแผลที่หัวยังไม่พอ ค่ะ
อดีตสามีเหมือนเอาน้ำอะไรบางอย่างสาดมาใส่ที่หน้าแล้วก็ที่ตัวของเธอครับ
นี่ภาพตามบัตรประชาชนของเธอเนี่ยหน้าตานี่คือยังผ่องใสอยู่เลยนะฮะ
ไม่มีร่องรอยแผลอะไร แล้วดูเทียบกับภาพตอนที่นอนอยู่บนเตียงสิครับ
สภาพของเธอเนี่ยคือเหมือนคนละคนเลยนะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะสิ่งที่เธอเจอเจอเนี่ยโอ้โหมันทั้งเจ็บมันทั้งปวด
มันทั้งแสบมันทั้งร้อนเชื่อว่าสงสัยฝ่ายนู้นเอาน้ำกรดมาสาดหรือเปล่า
สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความหึงหวงเคยอยู่กินกันมาเป็นสิบปี
แล้วพอเลิกกันไปสงสัยฝั่งนู้นคงจะคิดว่าฉันมีชู้ละมั้งก็เลยมาทำแบบนี้ฮะ
ตาค่ะแสบตา ปวดค่ะ มัน แสบมันแสบตา แต่ปากมันก็ยังไงหรอกชา ชา แฟนเก่าค่ะ ไม่ ปวดแสบปวด ร้อนเหรอ แล้ว ใครใครเป็นคนทำอะ เขามาขอคืนดีหรือว่าไง
มันเดินมามันบอกว่าทำอย่างนี้เหรอมึงทำต่อหน้ากูมึงกูรักมึง ตอนนั้นทำทำทำอะไรอยู่ป้าทำ
อยู่ ถ้าจะทำเตียงนอนค่ะ จ้ะ เตียงนอนทำเตียง โอ้เขาเขาเห็น
ป้าทำเตียงนอนเขารับไม่ได้ว่าไง เลิกกันนานยังนี่ ค่ะ ประมาณสองเดือนสามเดือน เขามีดมาฟันด้วยใช่ไหม จ้ะถือมีดอิโต้มา
โอ้โหเล่าไปก็เจ็บไปฮะส่วนผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่าคุณนิชาพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า เป็นลูกสะใภ้คนเจ็บ เธอบอกว่าได้ยินเสียงแม่ร้องดังมากเลย ก็เลยวิ่งมาดู โอ้โห พอมาเจอนี่ตกใจครับ
ร้องไปโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บฮะ แล้วเห็นคนก่อเหตุเนี่ย
ขี่รถหนีไปต่อหน้าต่อตาเลย ไล่ตามไม่ทัน
หันมาดูแม่อีกทีโอ้โหเสื้อขาดเป็นรูเลยครับ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สงสัย เอาน้ำกรดมาสาดแหละ
อันนี้ลูกสะพ้ายคาดเพราะว่าอะไร
น้ำกรดมันคงจะไปกัดกร่อนเสื้อทำให้เป็นรู
เป็นจุดๆๆๆๆแบบนี้นะฮะ เธอบอกงงมากนะ ค่ะเออ
ก็เลิกกันแล้วสองเดือนแล้วนะมันน่าจะจบกันไปแล้วสิ
แล้วอีกอย่างตอนที่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้มีลูกนะ
แล้วทำไมถึงต้องมาทำกันรุนแรงขนาดนี้ครับ

ขาด เสื้อผ้าขาดโดนอะไรครับ

อ่าทำความสะอาดในบ้านค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าทำประตูบ้านเสร็จแล้ว
แล้วคนที่ทำมาทำร้ายแม่พี่เนี่ยคือเขาเป็นอะไรกัน
อดีตอดีตเคยเป็นสามีภรรยากัน

ถ้าฟังจากข้อมูลญาติคนเจ็บเนี่ย
คือแสดงว่าบ้านเนี่ยเพิ่งจะทำใหม่
ทำประตูใหม่ทำเตียงใหม่

แต่ว่าคนก่อเหตุมาถึงคือไม่ดูอะไรเลยฮะ

ลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุครับ
ในพื้นที่บ้านไซโยงเหนือ

เตียงที่ฝั่งของคนเจ็บเนี่ย
ไหว้วานให้เพื่อนบ้านมาช่วยประกอบให้

มีการประกอบขึ้นมาใหม่เห็นไหมฮะ
ปรากฏว่าคือเป็นเตียงที่แบบ

คือให้มันนั่งได้พอนอนได้ครับ
ถามญาติอีกคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ชื่อว่านางถวย
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้เห็นคนก่อเหตุเนี่ย

วนไปเวียนมาอยู่หน้าบ้านหลายรอบเลย

ไปลากแขนอดีตเมียออกมาแล้วฟัน

ที่เกิดเหตุ จ้า คือมาทำเตียงให้ อืมเขาก็หึงหรือว่าไง อืม ไม่รู้สิ เขาไม่เห็นเขาก็เลยไปลากมาฟันเลย เข้าไปในบ้านเอาคนที่โดนลากคนที่โดนฟัน โอ้

ก็คือคนที่มาประกอบเตียงให้เนี่ยเตียงนี้
เราเลยไปคุยกับนายประจวบอายุห้าสิบแปดปี
เพื่อนบ้านที่มาประกอบเตียงให้

ฟังดีครับว่าจ้าง

กำลังเตรียมที่จะเอาเตียงไปประกอบวางไว้ที่บ้านเนี่ย

ดุมเข้ามาเขาเลยต้องยกขาเตียง

อดีตเมียออกไปที่หน้าประตูบ้าน

บอกแล้วพี่มันไม่มีอะไรครับใจเย็นครับพี่
ใจเย็นฝั่งนู้นไม่ฟันครับ

ฟันลงฉับเลยแล้วก็สาดน้ำกรดต่อทันทีครับ

เลวเนาะเขาว่าเขาไม่

เพราะว่าตอนช่วงที่เข้ามาเนี่ยผม

เลยไปเรียกลูกข้างหลังหลังบ้านอีกที

ฝั่งญาติของคนก่อเหตุเองนะครับ

นางพุทธรัตน์อายุ สี่สิบ ปี

หลังจากที่ฝ่ายชายเขาเลิกรา

ฝ่ายชายย้ายมาอยู่ที่บ้านญาติได้สองเดือน

เลยต้องเลิกกันเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า

จะเครียดด้วยครับเห็นพฤติกรรม
หลังจะมีพฤติกรรมแปลก

ไปสาดแล้วมันปวดแสบปวดร้อนจะใช่น้ำกรด

ถ้าใช่ก็ไม่มั่นใจว่าไปเอามาจากไหน

ก็ตามไปจับตัวได้ในที่สุดครับ
ก็ว่าน้อยใจว่าเมียแกอาจจะมีชู้มีอะไรอย่างนี้
แกก็พูดแค่ลอยๆของแกไปอย่างเงี้ยจ้ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแกมีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะแกเครียดไหม แกก็เครียดนะบางครั้งนะ
บางครั้งแกก็ล่าเริงบางครั้งแกก็เครียดอย่างนี้
แล้วตอนนี้ถูกถูกถูกจับที่ไหนอะ

แกหนีไปบ้านแม่ แล้วไปโดนจับที่บ้านแม่
จ้ะ แกคงจะไปบอกแม่แกหรือเปล่า

และล่าสุดครับตำรวจจับกุมตัวคนก่อเหตุ
คือนายจำรัฐหรือว่านายหนุ่มอายุ สี่สิบเจ็ด ปีได้แล้ว

ผู้ชายเสื้อดำที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละฮะ

นายจำรัฐคนนี้ที่เห็นเนี่ยฮะบอกว่า
ก็นายประจวบเพื่อนบ้านผู้ชายคนนั้นมาทำเตียงให้เมียผมทำไม

แล้วช่วงหลังเนี่ยพฤติกรรมของอดีตเมียผมมาเปลี่ยนไปด้วย
แต่ทีนี้ไอ้วันที่เกิดเรื่องเอาจริงนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดไปฟันอดีตเมียหรอก
และไม่ได้ตั้งใจจะเอาน้ำกรดไปสาดด้วย
แต่จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายผัก
แล้วขี่ผ่านหน้าบ้านของเมียเก่าเนี่ย

ภาพที่เห็นเหลือไปมอง
โอ้โหมันเจ็บกระดองใจมันปวดจี๊ดขึ้นมามันบาดตาบาดใจครับ

ก็เลยก่อเหตุเพราะสองคนนั้นยืนหยอกล้อกันอยู่

พี่พี่จะขอโทษไหมครับเนี่ยกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันรุนแรงมาก

ไม่ขอโทษไม่ขอโทษ

ก่อนหน้านั้นสี่เดือน
แล้วทำไมเราถึงระแคะระคายว่าเขาเป็นชู้

ครั้งนี้เราตั้งใจวางแผนไปก่อเหตุเลยไหมพี่?

แต่เราไปดุ้มๆมองๆหลายๆรอบเนี่ยครับ
รถจักรยานยนต์หลายวนเวียนอยู่รายรอบเนี่ยพี่

ผมเอาไปผมไปส่งผักครับไปหาผัก
ยังรักมากเลยวนเวียนไปแถวนั้น

ส่วนน้ำกรดเอามาจากน้ำในแบตเตอรี่รถฮะ

แล้วก็ความผิดที่พกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมาย
ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปครับ

เอามีดฟันหัวเนี่ยพยายามฆ่าเลยนะคะ
ต่อให้เขามีคนใหม่แล้วเพราะคุณเลิกกันไปแล้ว
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนี้กับใคร เขานะครับ